ค่ะ เขาแอบมาเล่นการพนันกัน

ผู้การจังหวัดบอกเมื่อวาน ไม่ใช่บ่อน ก็เลยไม่ใช่บ่อน
แอบเล่นกันเอง อ้าวติดกับระยองจันทบุรีอันเนี้ยก็คงจะไม่ใช่บ่อน
เพราะเป็นการแอบเล่นเหมือนกันเป็นกลุ่มผู้สูงอายุอายุ
เจ็ดสิบกว่าหมดแล้วนะ ไปรวมกลุ่มการเล่นไพ่ตองผู้สูง อืม
อายุเขาชอบเล่นตั้งแต่บ่ายยันสี่ทุ่มคุณผู้ชมตำรวจบุกไปจับ
ถึงบ้านหนึ่งในขาไพ่เป็นลมหมดสติไปเลยครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมดู อ่า
นะฮะนี่ฮะหนึ่งในขาไพ่ขออนุญาตเบอร์หน้าแต่เห็นไหมนอนอยู่เนี่ย
นี่เป็นลมจริงหรือแกล้ง เป็นลมจริงคุณ อาจจะช็อกหรืออะไรก็ไม่รู้นะ
ตกใจอย่างนี้หรอ ตำรวจภูทรขลุงเนี่ยนำกำลังไปตรวจสอบบ้านหลังเนี้ย
บ้านเลขที่สองร้อยสี่สิบห้าตะบนขลุงอำเภอขลุงที่จังหวัดจันทบุรี
ซึ่งคุณอยู่ห่างจากโรงพักหนึ่งกิโล ย้ำว่าไม่ใช่บ่อนนะ
เขาแอบเล่นกันนะครับครับนะฮะหลังจากมีสายรับแจ้งว่าบ้านหลังเนี้ยนะ
เปิดให้เล่นการพนันตำรวจไปถึงนะคุณผู้ชม
โอ้ยเก้าคนในนี้นะมีแต่ผู้สูงอายุ
ผู้หญิงแปดผู้ชายหนึ่งกำลังเล่นไพ่ตองกันอย่างสนุกสนาน
นี่คือไพ่ตองผู้สูงอายุชอบเอามาเล่นกัน
ขณะตำรวจไปจับกลุ่มมีคุณยายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสามปีครับ
เป็นลมฟุบคาวงแบบนี้เลย
ตำรวจก็ต้องเรียกกู้ภัยมาทำการประถมพยาบาลคุณยายเขา
พอฟื้นขึ้นมาคุณยายบอกโอ๊ยยายอาการดีขึ้นแล้ว
ยายขอไม่ไปโรงพักนะโรงพยาบาลยายก็ไม่ไปยายขอกลับบ้านแล้วกัน
นักข่าวถามยายยายเสียไปกี่บาทเนี่ย
ยายบอกโอ๊ยเสียไปสองร้อย ไปฟังคุณยายหน่อยครับ
ลมเลยเหรอ เป็นลมเจอตำรวจแล้วเป็นลมเหรอ แล้วเคยโดนจับไหมน่ะ อ่า เคยตั้งนานแล้ว อะ เคย ตั้งนานแล้ว แล้วนั่งเล่นไพ่อยู่ตำรวจมาปั๊บก็เป็นลมเลย ตกใจไง ตกใจ ตกใจแล้วตอนนี้ดีแล้วไปโรงพักไหม ไม่ไป จะไปโรงพักก็ไปโรงพยาบาล ไม่ไป โรงพยาบาลก็ไม่ไปเดี๋ยวป้ากลับบ้านแล้ว
โรงพักก็ไม่ไปโรงพยาบาลก็ไม่ไปจะกลับบ้าน
ได้จ่ายเสียเนี่ยวันเนี้ย เสียไปสองร้อยบาท
เสียสองร้อยกว่าบาทโอ้แย่เลย
โอ้ยเสียงท่านอ่อยเลยอะ เสียไปสองร้อยกว่าบาท
ดมยาดมไปด้วยโรงพยาบาลก็ไม่ไปโรงพักก็ไม่ไปเดี๋ยวยายจะกลับบ้านแล้ว
อะไรแบบนี้อะหัวใจมันสูบฉีดแรงไง
ตำรวจมาก็เป็นลมไปเลยอะไรแบบนี้
คุณยายระวังกันด้วยสิ่งที่เตือนคือ
เพราะว่าในวงไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยเลย
นะฮะคราวนี้ไปถามเจ้าของบ้านนายสมบูรณ
บอกว่าก็นั่งเล่นกันอยู่ตั้งแต่บ่ายแล้วยันสี่ทุ่มนะเก้าชั่วโมงกว่าคุณครับ
นั่งเล่นกันอยู่จนตำรวจบุกไปทลายถึงบ้าน
ตำรวจก็เลยเอาทุกคนเลยทั้งคุณป้าคนนั้นด้วยนะไปโรงพักนะโดนดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่ามันผิดนะฮะตำรวจฝากบอกการเล่นวงไพ่ตองเนี่ย
ผู้สูงอายุนิยมกันแต่มันก็ผิดกฎหมายนะครับคุณลุงคุณป้าทั้งหลายนะถูกจับได้เหมือนกัน
แล้วก็ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยระวังเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย
ดูเคสของระยองเป็นตัวอย่างนะฮะก็ติดกันกับในพื้นที่ของการเล่นการพนันกันเยอะนะครับ